ฝรั่งปิ้งไก่บอกว่าขอเปิดใจกับไทยรัฐทีวีหน่อยเถอะนับตั้งแต่เป็นข่าวนะคะ
ชายชาวเยอรมันค่ะที่มาช่วยเมียปิ้งไก่แล้วก็ดังในโลกโซเชียลคนนี้ค่ะ
นายเฟรนเซฟเนอร์แม็กซิมิเลียนอายุสามสิบสี่ที่ถูกตำรวจจับนะคะ
เพราะว่าตำรวจตรวจสอบแล้วว่าถูกออกหมายจับจากตำรวจสากลหลายหมายเลยทีเดียว
แล้วก็โหเราเล่าไปสองวันติดแล้วว่าวิธีการหลบหนีของเขาเนี่ยพิษดารมาก
ไปหนีในน้ำต่อท่อหายใจกว่าจะจับได้เนี่ยนะคะ
สุดท้ายตำรวจไทยจับได้แล้วในส่วนของเมืองไทย
ดำเนินคดีข้อหาเรื่องของการเข้าเมืองครับส่วนเรื่องของคดีความที่มีหมายจับอยู่ที่เยอรมันเนี่ย
เขาก็จะต้องส่งตัวกลับไปดำเนินคดีตามกฎหมายบ้านเขา
แต่ว่าทีนี้นับตั้งแต่เป็นข่าวตัวภรรยาไม่เคยออกมาให้สัมภาษณ์อะไร
แล้วก็มีข่าวตั้งแต่แรกว่ามีการโพสต์เฟซบุ๊ก
บอกว่าแฟนนุ่มของเธอไม่ได้ถูกออกไหมจับอะไรสักหน่อย
แล้วก็ปิดเฟสหายไป แล้วเราไปคุยกับญาติญาติบอกว่าหนีเข้ามากรุงเทพแล้ว
พาลูกไปด้วย ทีเนี้ยค่ะเธอก็เลยติดต่ออินบ็อกซ์มา ครับ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกขอเปิดใจหน่อยเถอะ
อยากจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่
บอกว่าตัวเธอคบกับนายแม็กซิมิเลียนได้สามปี
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุหกเดือนรู้จักกันผ่านเพื่อนของเพื่อน
ตอนที่ไปงานแต่งงานแถบภาคอีสาน
ก็เลยคบกันนายแม็กซิมิเลียนบอกว่ามีคดีติดตัวมา
เธอยอมรับว่าเขาเล่าให้เธอฟังนะแต่นายแม็กซิมิเลียนบอกว่าคดีมันจบไปแล้วที่ประเทศเขา
คือคดีค้ายาเสพติดหนูไม่รู้ว่ามันเป็นกัญชาหรือมันเป็นอะไรยังไง
เขามีไว้ในครอบครองค่ะคือครึ่งกิโล
ใช่ประเทศเขาค่ะที่มันมีคดีขึ้นมาใหม่ตรงที่ว่าเพื่อนเขาโดนจับ
เขาเล่าให้เราฟังแต่ว่าคือตอนนั้นที่หนูรู้คือว่ามันจบไปแล้ว
เรื่องอาณาจารย์ก็คือมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็คือเหมือนทำนองว่าเขาเข้าไปในเว็บไซต์
ไซต์หนึ่งเหมือนเข้าไปดูหนังโป๊ะค่ะพูดง่าย
ก็คือเห็นเด็กน้อยมันมีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอัพโหลดมาในอัพโหลดมาไว้ในโน้ตบุ๊ก
แล้วเป็นจังหวะที่ว่าเหมือนเขาอัพโหลดวันนี้พรุ่งนี้ตำรวจเข้าไปขอค้นห้อง
ก็คือยึดทางโน้ตบุ๊กโทรศัพท์คือเครื่องสื่อสารของเขาทั้งหมดค่ะ
นางสาวพาวินีชี้แจงแบบนี้นะคะยืนยันว่าสามีไม่ได้หนีตำรวจนะ
แค่ตกใจกลัวเพราะไม่รู้ว่าถ้าถูกจับแล้วจะถูกส่งกลับประเทศเยอรมนีเมื่อไหร่
และที่หนีไม่ใช่หนีสองวันตามที่เป็นข่าว
แต่แค่กลัวตกใจไปหลบตามคลองตามป่า
กล้วยใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ พอสามีกลับมาตัวเธอเองนี่แหละ
พาสามีไปมอบตัวค่ะ
กลับมาภายในอาทิตย์หนึ่งไม่ใช่ตามที่ข่าวลงแค่สองวัน
คือหนูก็ตามหาเขาทุกที่คือไม่เจอจนผ่านไปประมาณอาทิตย์กว่า
แฟนได้กลับมาที่ห้องตอนกลางดึกเขาก็บอกว่าช่วยพาไปมอบตัวหน่อยได้ไหม
เขาไม่ไหวแล้วเลยถามแล้วไปอยู่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตัวเขามอมแมมกลับมาเลยเขาบอกว่าเขาหลบตามถนน ค่ะแล้วหนูก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ช่วยเล่าตั้งแต่แรกได้ไหมเขาบอกว่าคือมีตำรวจเข้ามาแล้ว
เขาเห็นแล้วแล้วพอนี้ก็เลยถามว่าทำไมต้องหนีเขาบอกว่าคือเขากลัวว่า ถ้าตำรวจไทย
เอาเขาไปไม่รู้ว่าจะส่งเขาไปเมื่อไหร่ อืมเธอยืนยันว่าเป็นการมอบตัวนะคะแล้วก็เรื่องของการส่งตัวกลับไปที่ประเทศเย